มาคุณผู้ชมเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายอีกแล้ว
จำกรณีพระเครื่องอลัวได้ไหม
พระเครื่องอลัวนะคะบ้างก็บอกว่าเอ้ยดีไอเดียเก๋
แต่บางคนก็บอกว่าไอ้ลักษณะการกระทำแบบนี้เนี่ย
พระเครื่องอลัวเป็นการลบหลู่ศาสนาหรือเปล่า
แล้วล่าสุดเนี่ยทางสำนักพุทธเนี่ย
เขาก็ไปขอร้องแล้วนะคะบอกว่าไม่เอานะแบบนี้ไม่เอา
ล่าสุดเค้กพระเครื่องที่สุรินทร์มาอีกแล้ว
เสียงแตกเป็นสองฝ่ายเช่นเดียวกัน
ชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าเก๋สวยดี
ตัดเรื่องความความอันนี้ออกก่อนนะความเชื่อออกก่อนนะ
ค่ะมันสวยนะ มันสวยมันมีความซีเอสแล้วมันก็น่ากิน มันสวย
มีความเป็นช็อกโกแลตนั่นนี่นั่นนี่
ถ้าตัดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องออกไป
อันนี้คือไอเดียก็ดี ครับ นี่ไงนี่ไงคุณดูซิ
เป็นรูปทรงพระเครื่องรุ่นดังด้วยนะ
ปิดตาก็มาพระสมเด็จก็มีก็มีอ่าอ่า
ไข่ก็มาค่ะแล้วมีการโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คิดถึงเบเกอรี่จังหวัดสุรินทร์พร้อมกับขึ้นแคปชั่นบอกว่า
เค้กวัตถุมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคลประดิษฐ์จากน้ำตาลฟองดอง
เก็บรักษาได้หลายปีจากรูปเนี่ยนะคุณผู้ชม
หนึ่งจุดห้า ปอนด์ราคาแบบนี้อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อเค้กนมสดแหม
ฟังแล้วก็อยากทานน่าทานเชียร์เนื้อเค้กนมสดนะฮะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพอมันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้
เราจำข่าวอลัวพระเครื่องได้ใช่ไหมคะ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของร้านเบเกอรี่สาขาสุรินค่ะ
เจ้าของเค้กนี่แหละชื่อว่าคุณพัชรพรคูกิติเกษมนะคะ
แจ้งบอกว่าคือทางร้านเนี่ยมีเจตนาให้ผลงานชิ้นนี้มีความเป็นสิริมงคล
จากผู้ให้ถึงผู้รับเช่นเดียวกับการนำแหวน
นำลอตเตอรี่หรือการใส่เงินในเค้กเมื่อผู้รับได้ได้รับเนี่ย
จะรู้สึกประทับใจแล้วก็ไม่มีเจตนา
ให้รับประทานรูปเหมือนวัตถุมงคลที่ใช้ในการแต่งหน้าเค้ก โดยชุดรูปเหมือนวัตถุมงคลเนี่ย
ทำจากน้ำตาลฟองดองแล้วก็ทองทองเนี่ยรับประทานได้จริงนะ อืม
สามารถเก็บสะสมได้หลายปีแต่เนื้อเค้กข้างในเนี่ยสามารถรับประทานได้
ก็คือไอ้ข้างบนที่ตกแต่งเนี่ยทำมาจากน้ำตาลฟองดองใช่ไหมคะ
แต่เนื้อเค้กนี่ก็เป็นเนื้อเค้กจริงนั่นแหละค่ะทุกอย่างมีขายเฉพาะร้านคิดถึงในสาขาสุรินทร์
และไม่อยากให้มีกระแสดราม่ายุคโควิดทำอะไรขายคืออะไรขายได้ก็ขายไปหมดอะ
ไม่ได้คิดจะทำร้ายใครก็ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพนะคะไม่มีเจตนาลบลูหรือเหยียดหยามศาสนาแต่อย่างใด
ส่วนตัวเนี่ยก็คือตัวเจ้าของร้านเขานับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว
แล้วเข้าใจว่าแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาเนี่ยมันอยู่ที่ธรรมะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมเราได้ฟังแบบนี้แล้ว
คำชี้แจงจากเจ้าของร้านมาแบบนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
เขาจะว่ายังไงอีกนะฮะพระเครื่องอลัวอลัวพระเครื่องก็ถูกจัดการไปแล้ว
นั่นน่ะสิฮะ เคส พระเครื่องจะว่า ยังไง ตอนที่ มีข่าวอารัว เออ
ผมว่าพี่เจ้าของร้านนี่เขาก็หนาวร้อนแล้วเหมือนกัน นะนะ เออ เขาบอกเขาเสียใจเขา เสียใจที่บุกเข้าไปแล้วไม่ให้เขาทำมาหากิน
ก็ลองดูครับคนละครึ่งทางแล้วกันนะฮะ